สถานการณ์โควิดสะกิดทะเลเนี่ยทำเอาเหงาเลยฮะ
เหงาหงอยจ๋อยเลยฮะอย่างที่พัทยาหรือไม่ว่าจะเป็นบางแสน
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นน้องใหม่มาแรงแซงกรุงเทพมหานครแล้ว
ดังนั้นท้องทะเลเงียบเหงาผิดหูผิดตาฮะ
ดูที่ไหนกันก่อนคือต้องเข้าใจว่าเพิ่งแซงไปเนี่ย
เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี่เองกลายมาเป็นอันดับหนึ่งยอดติดโควิดของประเทศไทย
กรุงเทพมหานครเคยเคยสูงกว่านี้แต่ตอนนี้เนี่ยชลบุรีแซงไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคำว่าชนบุรีทะเลก็คือชนบุรี
พัทยาก็คือชนบุรีบางแสนก็คือชนบุรีงานนี้คนก็กลัว
อย่างทะเลบางแสนอันนี้ที่ไหนอะ พัทยาหรือบางแสน
บางแสนใช่ไหม อันนี้บางแสนที่บางแสนเนี่ยโดยปกติคนต้องแน่นหนากว่านี้ บางแสน
แม้จะเป็นช่วงวันสุดท้ายของการหยุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
คนก็ต้องทิ้งท้ายเอาให้หมดเอาให้สุดเอาให้หยดสุดท้าย
ไม่ว่าจะเป็นเตียงผ้าบงผ้าบายร้านอาหารส้มตำส้มตำปูปูทอดปูเผา
ขยับต่อไปอีกหน่อยพัทยา สถานการณ์เดียวกันเลย
ผู้คนก็ค่อนข้างที่จะโอ้โห
จะไปใช้คำว่าค่อนข้างไม่ได้เลยให้เกียรติเกินแล้ว

แทบจะไม่มีผู้คนเรียกว่าร้างก็ยังได้
และยังไม่พอร้านอาหารผับบาร์ต่าง
ที่ตั้งใจว่าช่วงส่งท้ายปีเก่าเอาละข้ามมาสู่ปีใหม่

ขยี้พัทยาขยี้บางแสนขยี้ชนบุรี

อย่างน้อยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเดือนอย่างเป็นแน่แท้นะฮะ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดของชนบุรี
แซงกรุงเทพมหานครไปเรียบร้อยแล้ว
สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ
ขยับไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนฮะ

คือพอเป็นหลักหมื่นเนี่ยกว่าจะข้ามหลักล้านไปเนี่ย
โหนาน ร้อยสี่ ล้านเราอ่านมาตั้งแต่ช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่มันก็จะไปช้าแบบนี้แหละ
ยอดรวมการฉีดวัคซีน หนึ่งร้อยสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเจ็ด โดสนะฮะ
นี่คือตัวเลขภาพรวมประเทศไทยโควิด สิบเก้า ครับ ครับ อืม